ยายสมทรงชำนาญเวทก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
เปิดใจกับทีมข่าวของเราเหมือนกันบอกว่า
เลี้ยงหลานชายคนนี้หลังคนนี้มาตั้งแต่เด็ก
เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกันทำให้หลังอยู่กับยายและป้า
หลังก็มีความผูกพันกับยายมาก
หลังเป็นเด็กที่กระตันอยู่ไม่เที่ยวไม่เกเร
คุณยายบอกว่าหลังเคยบอกว่าอยากจะเป็นทหารเรือ
ตัวคุณยายเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวหลานนะ
โดยที่ช่วงที่คุณยายสมทรงเล่าให้ฟังเนี่ย
บางครั้งคุณยายถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลย

เพราะว่าสงสารหลานสงสารในชีวิตที่ผ่านมาของหลาน
แล้วก็สงสารในชะตาชีวิตของครอบครัวของคุณยายเองด้วยนะครับ
แต่ขณะเดียวกันคุณยายบอกภูมิใจที่หลานจะได้ไปรับใช้ชาติ
และคิดว่าตัวคุณยายเองก็คงตัดใจไม่ให้คิดถึงหลานได้
พอรู้ว่าหลานไปรับใช้ชาติ

ก็คือคุณป้าสมทวินสุกเกษม
บอกว่าหลังเป็นคนที่รักครอบครัวมาก

หลังเคยมาเล่าให้ฟังว่าตอนที่รู้ว่าจับใบแดงได้
สิ่งแรกที่คิดถึงก็คือคิดถึงคุณยาย
ว่าคุณยายจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
ทำให้หลังเนี่ยผู้ชายอกสามศอกเนี่ย
ร้องไห้ออกมาในขณะที่ไปรายงานตัว
แต่ยายกับป้าปลอบใจหลังเหมือนกันนะ

และทำหน้าที่ของชายชาติทหารให้ดีที่สุดนะครับ ตัดใจ ตัดใจ ก็ไม่เท่าไหร่ แค่ปีถึงปีเอง เขาก็ไม่ได้จากเราไปไหน เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะบอก
ไปเถอะ ไปเถอะลูกไปเพราะว่าช่วยชาติ
และอีกอย่างหนึ่งยายก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยายก็อยู่ได้ขายของกินไปวันหนึ่ง
ยายไม่ได้คิดอะไร ไปให้ลูกกินก็ว่า
แล้วถ้าคิดถึงมากจะไปเยี่ยมหลานไหม ไปค่ะ
ว่าอาทิตย์จะไปสักครั้ง
ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเขา
เขาอยู่ดีไหมอะไรไหมอยากจะรู้แค่นี้
ให้เขาอยู่สบายเราก็พอใจแล้ว ได้บอกหลานไหมว่า
บอกเขาค่ะ ตบหัวเขาดูเอ้ย
อยู่แล้วก็ทำดีนะลูกทำตัวดี
เดี๋ยวก็ได้ออกเดี๋ยวเขาก็รักเราช่วยเรา
อยู่ไม่นานหรอกลูกเดี๋ยวก็ได้ออก

ตอนแรกที่น้องกลับมาถึงบ้านน้องบอกว่า
เสียใจยาย ที่ว่าทำตามคำสัญญาไว้ให้ไม่ได้
หนูต้องไปทหารแล้วหนูโดนทหาร
แกก็พูดอย่างนี้ค่ะพูดพูดแบบว่าอย่างเงี้ย
แล้วแกก็จะร้องไห้ไอ้ป้าก็ได้ฟังก็จะร้องไห้ตามหลานนะ
แบบว่า เหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรยายก็บอกไม่เป็นไร
ลูกผู้ชายไทยได้ได้ทหารก็ไปเป็นเธอ

ยายก็ไม่ได้ห้ามยายก็บอกว่าลักษณะเองก็ให้เป็นอยู่
เป็นก็ดีลูกว่างั้นเป็นก็ดี

การที่เขาบอกว่าจะเข้ามาดูแลในฐานะของคนที่เป็น
คนของกองทัพบกเนี่ยเขาเขาจะดูแลในด้านไหนบ้าง
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันละเอียดแต่เดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบนึงค่ะ
เมื่อคืนนี้แค่มาคุยมาดูบ้านมาดูว่าเด็กอยู่ยังไง
อะไรยังไงเมื่อคืนเด็กก็ตื่นขึ้นมาเขาก็มาปลุกเรียก
ก็ต้องเรียกขึ้นมาตอนตีหนึ่งกว่า อืม
แหละครับก็เป็นเสียงของคุณยายกับของคุณป้านะ
คุณยายสมทรงอายุท่านเจ็ดสิบห้าปีแล้วแต่ว่ายังต้องทำงาน
เพราะว่าท่านร้อยพวงมาลัยเอาไปขาย
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะไปขายอยู่หน้าเซเว่น
วันที่ทีมข่าวลงไปหาคุณยาย
ก็ปรากฏว่าคุณยายก็กำลังนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่
บอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวจะขายในตอนกลางคืนด้วยนะนะครับ
แล้วก็ที่คุณป้าบอกว่ามีทหารมาคุย
เพราะว่ามีทหารเข้าไปที่บ้านของคุณยายคุณป้า
และเข้าไปที่บ้านของหลังจริงๆคือเข้าไปดูชีวิตความเป็นอยู่เอ๊ะชีวิตความเป็นอยู่ของหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นทหารแล้วก็เป็นศัสดีในพื้นที่
ลงไปพูดคุยกับครอบครัวของหลังในช่วงยามค่ำคืน
ของคืนวันที่ทีมข่าวของเราก็ไปเหมือนกันนะครับ
ก็ไปคุยกันในเบื้องต้นทหารบอกว่า
ไม่ต้องห่วงคือมันมีทั้งสวัสดิการ
หรือมีวิธีการใดที่จะดูแลครอบครัวของทหาร
ก็เหมือนที่พันเอกวินไทยพูดนะ

ครอบครัวทหารท่านก็เหมือนครอบครัวของเรา

ส่วนทางด้านของพลตรีปียพงศ์กลิ่นพันธ
ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบเอ็ดบอกว่า
ศดีที่รับผิดชอบในเขตก็เข้ามาตรวจสอบ
พูดคุยกับครอบครัวของนายหลังแล้ว
ก็ทราบว่าเจ้าตัวเพิ่งเข้าทำงานบริษัทอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง

รายได้หลักของบ้านมาจากการทำงานของนายบรัง
แล้วก็การขายพวงมาลัยของคุณยายสมทรง

ทำให้นายหลังเกิดความกังวล
ศัษฎีก็สอบถามและทำความเข้าใจ
ชี้แจงระเบียบขั้นตอนก่อนที่จะเข้าไปฝึก
รวมถึงเรื่องของสวัสดิการต่างนี่
นั่งล้อมวงจับเขาคุยกันเลย

ตอนที่ศัษฎีเข้าไปหลังเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการทำงานเองนะฮะ

ตอนแรกศัษฎีไปเจอแต่คุณยายกับคุณป้า
ก็พูดคุยกันถึงเรื่องสวัสดิการ

ซึ่งนายหลังก็คลายความวิตกกังวลไปได้ระดับหนึ่งนะครับ

ไม่ใช่มีเพียงนายศักดิ์ฤทธิ์หรือว่านายหลังเท่านั้น
เครียดและก็อาจจะทุกข์ใจกับการจับใบแดงได้

ผู้ชายหลายคนก็เป็นลมผู้ชายหลายคนก็ร้องไห้
ผู้ชายหลายคนบอกว่าเมียผมเพิ่งมีลูกเพิ่งจะคลอดลูกเอง
คือเหตุผลของแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไป
ใช่นะครับกรณีเหล่านี้กองทัพรู้
กองทัพทราบดีและอย่างที่บอกกองทัพพยายามที่จะดูแลทหารเกณฑ์ทุกนาย
รวมถึงเรื่องสวัสดิการแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ไปถึงครอบครัวของทหารเกณฑ์ด้วยนะครับ
แล้วก็แน่นอนฮะกองทัพก็ถ้ารู้เร็วก็ลงไปดูแลปรับความเข้าใจได้ทันที
กรณีของนายหลังถือเป็นกรณีที่ออกสื่อไง
เขาถึงมีเขาเรียกมีเสียงสะท้อนออกมาผ่านสื่อ
กองทัพถึงรู้จริงแล้วยังมีกรณีแบบนี้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ
กองทัพรับทราบปัญหาเหล่านี้ทุกปี
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
แต่การช่วยเหลือเนี่ยมีการช่วยเหลือมีการสืบสภาพมีการจัดทำประวัติ
โดยผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้บังคับหน่วยนั้น

เขาก็จะดูแลเป็นภาพรวมว่าจัดลำดับความเร่งด่วน
ใครลำบากมากก็ได้รับความเร่งด่วนก่อน
บางคนอาจจะพ่อแม่แต่ว่าในกรณีนี้เป็นเป็นยายนะครับ
เป็นป้ากับเป็นยายห่วงยายกับป้า
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ

นี่แหละครับซึ่งเสียงสะท้อนจากกรณีของนายหลังนี้นะครับ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พบทบแล้วก็พลโทกู้เกียรติศรีนาคา
แม่ทัพภาคที่หนึ่งก็สั่งการให้ศัษฎีในพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ย
เข้าตรวจสอบและเข้าดูแลอย่างเหมาะสมแล้วนะครับ
ยืนยันว่าจะดูแลทั้งตัวน้องทหารใหม่และยายให้เป็นอย่างดี
เพื่อให้เกิดความสบายใจและคลายความกังวล

เพราะว่ากรณีของหลังก็ถือว่าเป็นเคสตัวอย่าง
เพราะคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาเหมือนกัน
บอกว่าก็อาจจะมีคนที่แย่กว่าคุณหลัง
แต่แค่ไม่เป็นข่าวก็ได้นะครับ

เขาพูดออกสื่อได้นะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แต่ยังมีเคสอื่นที่ทางกองทัพบอกว่า
ก็จะต้องดูแลเช่นเดียวกัน
แต่เป็นทหารไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด
เป็นทหารไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ
น้องชายผมเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็น

แล้วก็เข้าไปอยู่ในกรมในกองเลยนะฮะ

ออกมาบ้านได้แล้วพอมีคำสั่งเรียกกลับไป

เขาเป็นเด็กที่กลัวการเป็นทหารมากนะ

บอกว่าหลังจากนี้จะใช้ชีวิต
ในเส้นทางของการเป็นทหารต่อไป

คุณหลังนี่อาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่อาจจะตัดสินใจแบบนั้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบอกคุณยายว่าอยากเป็นทหารเรือ